อีกหนึ่งเหตุการณ์ก็เกิดซ้ำซากซ้ำแล้วซ้ำอีก
กับเรื่องของสายเคเบิลที่หล่นลงมา
แล้วก็ไปพาดคอคนที่ขี่รถผ่านไปมา
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ฉะเชิงเศร้าครับ
ไปดูนะฮะสายเคเบิ้ลเนี่ยนะฮะเนี่ยคุณผู้ชมดูสิครับ
มันหล่นลงมาแบบนี้จากเสาไฟ
มาอยู่ระดับคอพอดีเป๊ะเลยนะครับ
ร้านอาหารชิดตะวันริมถนนบางวัวสายเก่าในตำบลบางวัวอำเภอบางประกงจังหวัดฉะเชิงเทรา
มีในเกียรติด้วงพึ่งเจ้าของร้านเล่าบอกว่าเขากลับมาที่ร้านสักประมาณบ่ายสามโมงเมื่อวาน
ไม่เห็นแล้วว่าสายเคเบิ้ลมันหย่อนห้อยลงมาแบบนี้
ก็ขี่ขับรถกระบะเข้าไปที่ร้านแล้วก็ดึงสายเคเบิ้ลให้ให้มันหย่อนลงมาอีก
จึงต้องคอยยืนบอกคนที่ขี่รถจักรยานยนต์ต่างที่เข้าซอยต้องระวังกันด้วย
ติดต่อช่างนะแล้วก็ช่างดาวเทียมต่างที่อยู่ใกล้มาช่วยกันหน่อย
นำสายเคเบิ้ลเนี่ยมัดรวมกันแล้วก็ดึงขึ้นไปด้านบนให้มันตึงหน่อยเพื่อความปลอดภัย
เพราะว่าเหตุการณ์นี้คือมันโชคดีที่เจ้าของร้านเข้ามาเห็นซะก่อน
ถ้าเจ้าของร้านไม่มาเห็นก่อนลูกค้าที่ขี่ผ่านไปผ่านมา
หรือคนอื่นก็ดีเนี่ยอาจจะขี่แล้วก็ไปโดนสายไฟอันนี้
สายเคเบิ้ลพาดคอจนบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตก็ได้
เหตุการณ์นี้มันเกิดอย่างที่บอกคุณผู้ชมว่ามันเกิดซ้ำแล้วซ้ำอีก
ก็ยังคงเกิดขึ้นก็ต้องฝากหน่วยงานต่างที่เป็นผู้ให้บริการสายเคเบิ้ลต่าง
สายอินเทอร์เน็ตก็ดีสายโทรศัพท์ก็ดีสายไฟก็ดีต้องตรวจสอบ
อย่าให้มันหย่อนอย่าให้มันลงมาแบบนี้นะฮะเพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้บริการนะครับ